สวัสดีครับ วันนี้นะครับทุกคนน่าจะกลับบ้านกันโดยเร็วนะครับ สวัสดีครับ
หลังจากปกติแล้วเนี่ยบางคนอาจจะเลิกงานแล้วไปไหนมาไหนแต่วันนี้มีนัดกันนะครับ
เพื่อเชียร์ทีมชาติไทยในการลงเล่นฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนะครับ
สองนัดแต่ว่าถ้าเกิดนัดนี้เราเสมอได้เนี่ยเราจะเป็นแชมป์กลุ่มทันที
ก็ต้องดูว่าไทยนั้นจะทำได้หรือไม่
ซึ่งความพร้อมของทีมชาติไทยต้องบอกว่าพร้อมสุดครับเมื่อวานนี้
ก็ได้ลงฝึกซ้อมที่สนามที่จะใช้แข่งขันจริง

ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีของเรา
คุณเกริกชัยคุณโทรายงานมาจากประเทศอิราณครับ
ทัพนักเตะทีมชาติไทยนะครับลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้าย

ที่จะพบกับทีมชาติอิรักในวันนี้นะครับ

ให้นักเตะคว้าสามแต้มให้ได้จากเกมนัดนี้ครับ
แข้งช้างศึกทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้าย

เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
โดยเกมนี้นะครับทีมชาติไทยต้องการเพียงแค่หนึ่งคะแนน
และจะคว้าสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ทันที

นักเตะทุกคนมีความพร้อมแล้วสำหรับเกมนี้

กับอีรักมา สอง ประตูต่อ สอง ในเกมนัดแรก
และเป้าหมายของเราคือต้องการสามแต้มให้ได้เท่านั้น
ถือว่าได้มาซ้อมสนามจริงนะครับ
ก็สนามค่อนข้างที่จะ นิ่มแล้วก็มีหญ้าสมบูรณ์นะครับ
ก็คิดว่าณวันนี้นะครับ
แล้วตอนนี้ก็ถือว่าพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ก็ทุกคนทั้งยี่สิบสามคนนะครับ
ก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าเราจะเก็บแต้มได้นะครับ

นำโดยยูเนสมามุดกองหน้าตัวเก่งที่ซัดไปแล้ว สี่ ประตูในรอบคัดเลือก
รวมไปถึงอารีอัตนันจากอูดิเนเซ่ อาลีไฟซาน
รวมไปถึงแนวรับจอมเก่าอย่างซาลัมซาเคอร์ลงสนาม
ซึ่งยาย่าอันวาแสดงความมั่นใจก่อนเกมว่า

แน่นอนว่านะครับเกมนี้ทั้งทีมชาติไทยและก็อิรัก
จะส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดนะครับ

ของทีมชาติไทยนะครับในระบบ
ผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์
ทางขวาเป็นทิสตองโดนะครับซ้ายกัปตันทีม
ธีรทรบุญมาทันนะครับตรงกลางใช้กรวิทย์นามวิเศษ

ส่วนกองกลางสามคนมีสารัตอยู่เย็น
ปกเกล้าอนันต์แล้วก็ชนาทิพย์สงกสิน
ส่วนแนวรุกสามประสานนะครับ มีมงคลทศกัย
เกริกฤทธวีการแล้วก็ธีรศิลป์แดงดานะครับ
ส่วนสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผ่านมา
เคยเจอกันมาทั้งหมด สิบสี่ ครั้ง
ทีมชาติไทยเอาชนะได้สองครั้งนะครับ
เสมอ สี่ ครั้งและแพ้ แปด ครั้ง
และนี่เป็นความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทย
ก่อนที่จะพบกับทีมชาติอีรักนะครับ

รายงานจากกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านครับ